ด้วยเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นที่ย่านเยาวราชก่อนนะครับ
ก็ช่วงสายวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มีเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บเสื้อผ้าแฟชั่น
แล้วก็ของเด็กเล่นและอุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับ
เป็นของร้านเจริญศุกร์นะฮะที่เกิดเหตุคือเนี่ยฮะ
เป็นอาคารพาณิชย์สูงห้าชั้นอยู่ในซอยมังกร
ถนนเยาวราชนะครับโอ้โหดูควัน
คือมันไหม้แรงมากแล้วก็ซอยค่อนข้างแคบด้วย
เห็นไหมเห็นควันแล้วน่ากลัวมากนะครับ
ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ระดมรถดับเพลิงไปฉีดน้ำ
ไม่ให้เพลิงลุกลามไปยังอาคารข้างเคียงนะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนนะครับ
ถูกไฟลวกตามลำตัวนะฮะ
แล้วก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ
ใช้เวลาอยู่ประมาณห้าชั่วโมงนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกโชคชัยคณะเจริญ
ภูมิกับการสอนอจักรวรรดิบอกว่า
อาคารพาณิชย์ต้นเพลิงที่เป็นร้านเจริญศุกร์ที่เกิดเหตุเนี่ย
ต้นเพลิงอยู่ที่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองซึ่งเป็นที่พักอาศัยนะฮะ
ส่วนชั้นสาม สี่ ห้าเป็นที่เก็บสินค้า
อาคารนี้มีนางฉันธนาวุฒิธนากุล
อายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของขณะเกิดเหตุไม่ได้อยู่ที่ร้านนะครับ
ก็มีน้องชายนะครับชื่อว่านายมงคลวุฒิธนากุลอายุสามสิบสามปี
อยู่ที่ร้านตอนนั้นอยู่ที่ชั้นสามแล้วก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้มาจากชั้นสองลอยขึ้นมา
ก็เลยรีบวิ่งลงมาดู พบว่าเพลิงลุกไหม้อย่างหนักแล้ว
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีออกมาจากอาคารเพื่อเอาชีวิตรอด
ก็เลยถูกไฟไหม้ที่บริเวณร่างกายนะฮะโดยเฉพาะแผ่นหลังนะครับ
ได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องสอบถามผู้ที่อยู่ในอาคารเจ้าของอาคาร
แวดล้อมที่เห็นเหตุการณ์นะฮะสาเหตุยังไม่สามารถสรุปได้นะครับ
ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ต้องรอผลการตรวจสอบอาคาร
และการสอบปากคำพยานแวดล้อมทั้งหมดก่อนนะฮะ
ขณะที่ทางภูมิในการเขตสัมพันธวงศ์นางขจีรัฐเจนาคมบอกว่า
ซอยมังกรเนี่ยเป็นซอยที่แคบนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทำงานค่อนข้างยากลำบาก
แต่ก็สามารถควบคุมเพลิงได้ใช้เวลาอยู่ห้าชั่วโมงนะฮะ
โดยเจ้าหน้าที่นะครับได้นำสังกษีที่ติดกับอาคารออก
แล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปเพื่อดับไฟระบายควันจนสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
รอยรอยร้าวที่พบที่อาคารเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนว่า
เป็นรอยเดิมหรือว่ารอยที่เกิดจากเพลิงไหม้ในวันนี้นะครับ
แต่เอาเป็นว่านี่ก็เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ย่านเยาวราชในวันนี้นะฮะ
เกิดวันหยุดแล้วก็ช่วงสายสายด้วยคนกำลังไปเดินหาอะไรทานกันเลย อืม อ่า ครับ